นอกเหนือจากบอลชายเมื่อวานนะครับบอลหญิงก็ลงแข่งขันเหมือนกันแล้วก็เจอคู่ปรับสำคัญในรอบแรกอยู่กลุ่มเดียวกัน
นั่นก็คือเวียดนามนะครับไทยก็เกือบจะพลาดท่านะครับเพราะว่าโดนเวียดนามนำไปก่อน
แต่สุดท้ายเนี่ยได้ธนีการแดงดานะครับเป็นฮีโร่ของทีมทำประตูในช่วงโค้งสุดท้ายทำให้แบ่งแต้มแรกสำเร็จแล้วก็ออกสตาร์ทด้วยการมีคะแนนก็น่าจะมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ายิงประตูได้ด้วย
ย้อนไปดูกันหน่อยนะครับไฮไลท์คู่ระหว่างไทยกับทางเวียดนามครับ เวียดนามเป็นแชมป์เก่านะครับแล้วก็เพิ่งชนะไทยมาในการชิงแชมป์อาเซียนที่จังหวัดชลบุรีซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพเมื่อเดือนสิงหาคมด้วยครับชนะช่วงต่อเวลานะครับ
นี่เป็นจังหวะนะครับเกมของไทยครับเกือบจะขึ้นนำเหมือนกันครับแต่ว่าทวีการแดงดาเนี่ยยิงจ่อๆไปชนเสานะครับนาทีสิบสี่ จากนั้นอีกครั้งนึงครับเกือบจะได้ประตูอุ้ยซัดลูกนี้ครับนาทีสามสิบเก้าจารุวรรณชัยรักนะครับยิงจังหวะแรกไปชนคานแล้วก็อีกครั้งหนึ่งครับ
ครึ่งหลังในไทยก็บุกหนักเลยครับนาทีแปดสิบเจ็ดนะครับ
ธนีการแดงดาครับบ่งให้ไทยตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
และจบเกมด้วยการมีคะแนนครับอย่างน้อยยังมีรอยยิ้มกันบ้างนะครับ
บอลเมื่อวานครับบอลชายแพ้ไปแต่บอลหญิงสามารถสู้จนมีแต้มสำคัญครับ
ต่อไปไทยจะพบกับอินโดนีเซียนะครับวันที่สองธันวาคม
ซึ่งไทยต้องชนะนะครับเพื่อเข้ารอบรองชนะเลิศ
แล้วก็ต้องยิงประตูอินโดให้มากกว่าเวียดนามนะครับ
จึงจะเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของสายนะครับ